เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับขุนพลคนผจญโชคมาฝาก

ขุนพลคนผจญโชคเขาไปหาโชคหาลาบไปดูที่ไหนไปผจญภัยกันอย่างไรตามไปดูกันค่ะ
ที่แรกเลยมาที่นี่นะคะวัดเขาพระทองอยู่ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
เหล่าบรรดาขุนพลคนผจญโชคกว่าสองร้อยคนจากทั่วสารทิศพากันเดินทางมากราบไหว้มาขอพรเรือตะเคียนทองโบราณ
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีอะอยู่ภายในวัดเนี่ยโอ้โหมากันแน่นเลยเอาลอตเตอรี่มาเสียบมาเหน็บไว้ขอโชคขอลาภแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
นี่ค่ะคือชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเรือตะเคียนทองโบราณนี้มีแม่ย่านางสุวรรณวิสิทธิลักษณ์สถิตอยู่
และที่ผ่านมามีชาวบ้านหลายรายนะคะที่เคยมากราบไหว้เรือตะเคียนทองโบราณลำนี้
แล้วก็พากันถูกสลากินแบ่งรัฐบาลติดต่อกันไปหลายงวด
ก็คือได้โชคได้ลาบจากที่นี่กันไป
ล่าสุด มีลูกศิษย์วัดคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกเลขท้ายรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ตัวท้ายเนี่ยสิบห้าใบ ใช่รับโชคไปเลยกว่าหกหมื่นบาท สิบห้าใบ
ตัวท้ายสิบห้าใบ คุณคิดเอาสามตัวท้ายสิบห้าใบอะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยหมดหนี้จริงนะคะ
ก็ทำให้ช่วงโค้งสุดท้ายของการประกาศผลรางวัลแบบนี้ก็เลยมีบรรดาขุนพลคนผจญโชคเดินทางมากราบไหว้มาขอพรกันคึกคักแบบที่เห็นในภาพนี้แหละจ้า จ้าเอาอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ชาวบ้านเขาไป

เจ้าของต้นกล้วยเนี่ยก็คือพี่แรมจันทร์อุระเกตนะครับเจ้าของต้นกล้วยล่ะ
เล่าว่าได้ปลูกต้นกล้วยน้ำวาเอาไว้เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการทำกล้วยทอด
เช้ามาก็จะไปเอากล้วยมาทำกล้วยทอดเนี่ย
ตะโกนลั่นเลยโอ๊ยพระเจ้าช่วยกล้วยกล้วยกล้วยกล้วยทอด
เขาบอกว่ากล้วยทอดแล้ว ยังไม่ได้ทอดเหรอ ยังไม่ได้ทอดเลย
ยังไม่ได้ทอดแต่แทงปลีออกมาแบบนี้ไง เนี่ยตกอกตกใจเลยทีเดียว
คือพอมันมีเครือเนี่ยโผล่มากลางลำต้นชาวบ้านแถวนั้น
ที่ทราบข่าวก็แห่แหนกันมานำผ้าสามสีมาผูกและกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ทีนี้ล่ะก็ข่าวมันก็กระจอนกระจายไปไกลใหญ่
อันนี้มหัศจรรย์มาก เฮ้ยต้นกล้วยต้นนี้มีมุก มีมุกด้วย
มีมุก ไม่ใช่มุกตลก เฮ้ยมันจะฮากันไปนะ
เป็นมุกที่เป็นสร้อยชาวบ้านเขาก็เชื่อไงว่ารักษณะอาจจะเป็นเจ้าแม่ตานี
สิงสถิตอยู่ในนี้ก็ได้ก็มายกมือกราบไหว้จุดทูบจุดเทียน
เจ้าแม่ตานีอะไรกล้วยน้ำว้า เออก็ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ตานีปลายหวีเหี่ยว
ก็เดาไปเรื่อยเปื่อย เอ้าแต่ทั้งนี้ชาวบ้านต่างอำเภอเขาก็มาแล้วน้องใบตอง เจ้าแม่น้ำว้า
มากันเยอะมากันแยะทำให้ตอนนี้นะครับพี่แรมจันทร์ไม่เป็นอันขายกล้วยทอดแล้วครับ
ตอนนี้ต้องคอยรับแขก ต่างบ้านต่างเมืองมากันเพียบ แป้งเยอะนะที่เนี่ย
ที่นี่แป้งเยอะมาก ใช่ แป้งเอามาทอดกล้วยเหรอ
ก็เขาขายกล้วยทอด ก็ต้องมีแป้งเยอะ นอกเหนือจากนั้นยังมีแป้งมาถูต้นกล้วยด้วย
บอกแบบนี้แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่ค่ะบอกกันย้ำกันเสมอเลยคุณผู้ชมยังไม่หมด
มีอีกหนึ่งที่อ้าวไปจากจันทบุรีไปเพชรชบูรณ์กันต่อ
เมื่อกี้เนี่ยเราเจอต้นกล้วยที่มันประหลาดแล้วเนี่ยนะมาดูนี่ดีกว่า อะไร
ต้นมะเดืออาถรรพ์ เออมีความสูงประมาณยี่สิบเมตรนะ มะเดื่ออาถรรพ์เหรอ
ต้นใหญ่มากเลยนะคะอยู่ริมคลองบ่อย่าพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านวังไซทองค่ะ
ต้นมะเดือต้นนี้นะคะตอนนี้มีชาวบ้านเนี่ยมากันแบบเนี้ยโอ้ย
กำถูบกำเทียนกันมามีของเส้นไหว้กันมาไม่ขาดสายเลยแหละ
เพราะว่าอย่างนี้คุณผู้ชมมีเรื่องราวประหลาดที่ชวนขวัญภาวะเกิดขึ้น
ที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมาเรื่องราวที่ว่านี้ชาวบ้านเขาล่าว่าว
เล่าว่า อ๋อ โปรดิวเซอร์บอกว่าให้ตรงตามสคริปต์หน่อย
ล่าว่าวเล่าว่า เล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ชาวบ้านในพื้นที่
เข้ามาตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะสูบน้ำเข้านาในช่วงกลางดึกค่ะ
คุณผู้ชม และแถวบริเวณต้นมะเดือต้นนี้ จู่ๆแล้วเนี่ย
ต้นมะเดือต้นนี้ มันสั่นมันสั่นไหวคล้ายกับมีคนจับเขย่า
คุณนึกออกไหม ขึ้นมาอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เขาบอกว่าบริเวณตรงนั้นนะ
ตอนนั้นนะไม่มีลมพัดผ่านเลย แต่ต้นอะคือ ไม่มีลมเลย
อย่างนี้ แสดงว่าเจ้าต้นมะเดือต้นนี้ตั้งเป็นระบบสั่นเอาไว้ครับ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
แถวต้นมะเดื่อคุณแต่ชาวบ้านเขาเล่ากันมาแบบนี้จริงๆนะคะโอ้ยพอเห็นเท่านั้นแหละวิ่งสิคะรออะไรวิ่งไปบอกเพื่อนบ้าน วิ่งหนีก่อนแล้วก็ไปบอกเพื่อนบ้านก็ตื่นตระหนกตกใจนั่นแหละ เท่านั้นยังไม่พอ นึกว่าวิ่งหนีกลัว เออ
หลังจากนั้นมีชาวบ้านเขาฝันไงคุณ
เขาฝันเห็นเป็นชายหนุ่มรูปงามสวมชุดขาวเขาบอกแต่งกายคล้ายกับเทวดาอย่างนี้
เขาบอกว่าในฝันเนี่ยนะเทวดามาบอกว่าสถิตอยู่ใต้ต้นมะเดือต้นนี้
ก็เลยอยากได้พานบายสีจำนวนหนึ่งคู่ผลไม้เก้าชนิด
เท่านั้นแหละคุณคะนอกจากพานบายสีแล้วมีขันน้ำมนต์มาด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยพากันจัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้ตามความฝันเลยมาประกอบพิธีบูชาตามความเชื่อ

ผ่านไปเลย ไปไปไปต่อดีกว่า ไปอีก
ไปอีกที่ไปอีกที่นี่ขันน้ำมนต์ที่นี่ใช่ไหม
แต่ขันน้ำมนต์อีกที่บอกเลยว่าใหญ่กว่าเกทับกันไปเลย
ที่นี่ครับอาสมฤษีเนร ธาตุพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมาย
เลขเก้าปฐุมธานีบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

และที่นี่ก็มีคนเยอะแล้วเหล่าบรรดาขุนพลผจญโชคมากันเยอะแยะมากมาย
ด้วยความเชื่อความศรัทธา กันแบบไม่ขาดสาย มา
บางคนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นกุมารเจ้าสัวเหง
เพื่อความเป็นสิริมงคลก็ขอพรขอโชคขอลาบกันไป
บางคนก็พากันมาส่องอะไรบางอย่าง

คุ้น เฮงเฮงเนี่ยเนี่ยพ่อโป๊งเหน่ง นี่นี่นี่
นี่ก็เป็นนักแสดงตลกชื่อดังถูกไหม

ครอบครัวนี้เขาได้โชคได้ลาบจากที่นี่ไปบ่อยครั้ง

แล้ว ที่เขาบอกว่าเห็นชัดเลยนะ
พอแล้วไม่พูดถึงดีกว่า

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
แต่ละข่าวที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
บางคนบางท่านเขาก็มีความเชื่อในเรื่องนี้

แต่ที่ต้องบอกแล้วก็เตือนสติกันไว้คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
และทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่ ใช่แล้ว
เอาแค่หอมปากหอมคอและที่สำคัญลอตเตอรี่ที่ถูกกฎหมายกับทางกองสลากเท่านั้น
ใช่แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นี่แหละสลากินแบ่งรัฐบาลนี่แหละแบบถูกกฎหมายนะคะ
เพราะว่ารายได้จากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนหนึ่งคุณได้ไปทำบุญไงได้ไปต่อได้ไปส่งยอดความสุขต่างๆให้กับผู้ยากไร้หรืออะไร
ซึ่งทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลเขามีโครงการดีจัดอย่างต่อเนื่องด้วยนะจ๊ะ